ใครจะออกรถใหม่ช่วงนี้ลองดูไว้ซะ
เขาบอกว่าเป็นการแก้เคล็ดไม่ให้เกิดอุบัติเหตุจ้า
นี่แก้เคล็ดแบบนี้เลยออกรถใหม่มารถหรูซะด้วย
ชนต้นกล้วยมาเลย ชนแบบนี้โอ้โห หักบอกเลยหัก

ไม่ใช่เขาเอามาตั้งไว้เฉย
นี่ชนเบาพอแค่สะกิดสะกิด
เขาบอกว่าทำแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นการแก้เคล็ด
เรียกได้ว่าก็ชนไปก่อนชนไปเลยชนต้นกล้วยแบบนี้
แล้วต่อไปขับรถไปข้างนอกจะไม่ชนอีกเลย
เขาว่ากันอย่างนั้นคือเหมือนกับประมาณว่า
ชนแล้วไม่มีอุบัติเหตุอีกเหมือนกับเป็นการแก้เคล็ดสะดอกเคราะห์ไปแล้ว
จากนี้ไปเจ้าของรถหรือใครก็ตามที่ขับรถคันนี้
ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยไม่มีอุบัติเหตุ
แต่รถคุณชนะไม่เคยชนขอเอาไปชนก่อนได้ไหม

มันร่องรอยเยอะ

คุณไม่ได้แก้เคล็ดแบบแบบที่เขาทำตั้งแต่แรก คุณลอง
ไปชนอะไรมาก่อนตอนซื้อ

คือมีทั้งมาชนเองแล้วก็ถอยไปชน

นั่นก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดไปแล้วแหละ
เอาก็ว่ากันไปนะไอ้เรื่องอุบัติเหตุเนี่ยมันอยู่ที่สติ
เราถึงบอกถึงเตือนกันไงว่า

แต่ว่าบางคนก็ไม่ได้บอกห้าแปดนะ

ก็เขาถามไงว่าเจ้าของถูกเปล่า
ว่าออกรถป้ายแดงได้ซื้อเปล่า

ครั้งที่แล้วมัวแต่อยู่กับตัวเองไม่ได้ดูของคนอื่นเลย

อะไรผ่านมาแล้ว ใช่ไหม จำได้อ๋อห้าแปดจำได้แล้ว